แล้วก็แจ๊คถึงคราวต้องจอดแล้วนะจ๊ะ
ไปกันไม่รอดแล้วคู่นี้สำหรับความสัมพันธ์รักของลูกทุ่งนะฮะ
ของจ๊ะนะฮะหลายคนติดตามกันอยู่แล้วแหละ
ความแซ่บของเธอจ๊ะนงพนีและแจ๊คธนพลนะฮะ

เคลียร์ไปแบบน้ำตาปล่อยไปด้วยนะฮะ
แต่พอนักข่าวมาสัมภาษณ์นะคะ
จ๊ะเองก็กลั้นน้ำตาไม่ไหวเหมือนกัน
ส่วนเรื่องสาเหตุเนี่ยจ๊ะไม่ขอพูดถึงเรื่องราวการแยกทางครั้งนี้

เพราะถึงแม้ว่าจะมีการลดสถานะความสัมพันธ์ลงเหลือแค่ความเป็นพี่น้อง
แต่ยังคอยส่งข้อความแสดงความเป็นห่วงมาตลอดเวลาค่ะ

แล้วมีกระแสข่าวออกมาว่าเลิกกัน
เธอไม่ได้สร้างกระแสอย่างแน่นอนค่ะ ก็ตอนนี้ก็ ก็โสดค่ะพอมีข่าวออกไป
คนคิดว่าหนูสร้างกระแสเพราะเพลงใหม่หนูจะออกหนูบอกตรงนี้เลยว่าหนูไม่ได้สร้างกระแส เราก็วางแผน

จริงแล้วตอนนี้ต่างเราไม่เคยมีมือที่สาม
คือหลายคนมองว่าในคอมเมนต์ก็มีแบบว่าพี่แจ๊คอะไรอย่างนี้ว่า

หนูไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะ
แต่ตอนเขาคบกับหนูเนี่ยปีกว่าไม่เคยมีเรื่องไหนไม่ดีเลย

พ่อกับแม่ก็น่าจะเป็นห่วงอะไรอย่างนี้
ก็มีบางช่วงบางตอนที่เธอได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ
เธอพูดถึงเรื่องราวของครอบครัว
นักข่าวก็มีการถามว่าครอบครัวทางฝั่งไหน
ครอบครัวทางฝั่งพี่แจ๊คเนี่ยแฮปปี้หรือเปล่านะคะ
เองก็ตอบมาบอกว่าครอบครัวทางฝั่งแจ๊คก็ดีกับเธอทุกอย่าง

หรือว่าครอบครัวของจ๊ะเองที่ไม่ปลื้มหนุ่มแจ๊คสักเท่าไหร่
แต่ว่าจ๊ะก็ไม่ได้ตอบแบบชัดเจนนะคะ

ถ้าให้เลือกระหว่างแฟนกับครอบครัว

นั่นแหละค่ะด้วยความที่เธอนั้นมีใจสู้ตั้งแต่เด็ก

ครอบครัวเป็นส่วนสำคัญของเธอจนประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะ

แต่ว่าเรื่องงานของเธอมีเพลงใหม่รุ่งสุด